กัปตันแน็กชวนน้องต้านทุจริตตอนประชาธิปไตยในโรงเรียน

วันนี้พี่แน็กจะชวนน้องๆมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งประธานนักเรียนกันครับ
ว่าแต่จะเลือกใครดีนะ

หรือจะเลือกคนนิสัยรวยดีนะ

น้องๆครับ กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน
นอกจากจะได้เรียนรู้ระบอบประชาธิปไตยแล้ว
ยังเป็นโอกาสที่เราจะได้เลือกคนที่เหมาะสมที่สุดมาเป็นประธานนักเรียน
และการจะเลือกคนที่ดีเข้ามาทำงานเพื่อส่วนรวมนั้น
ควรเลือกคนที่มีนโยบายน่าสนใจ
มีหลักการชัดเจน มีความรับผิดชอบ
มีจิตสาธารณะซื่อสัตย์สุจริตไม่คดโกง
เท่านี้ก็จะได้คนดีๆมาเป็นประธานนักเรียนของเราครับ
สังคมจะดีได้ต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา

สนับสนุนโดยกองทุนปปช.